สำหรับประเด็นร้อนนะคะก็เขาเรียกว่าขยายความ
มันโดนหางเลขกันไปหลายคนอย่างที่มีรายชื่อออกมานะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้ต้องน่าจับตามองเขาเหมือนกัน
เพราะเขาเป็นบอสใหญ่แล้วนะคุณมะตูมหรือว่าดีเจมะตูมนั่นเองค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้สมัยที่เขาเพิ่งเป็นเน็ตไอดอลยุคแรกนี้นะคะ
เขาเคยพูดเอาไว้ประกาศลั่นชัดกลางโซเชียล

แต่ปรากฏว่าก็มีคลิปค่ะมีคลิปคือเอาพูดง่ายคนไปขุดมา
ไปขุดมาอีกแล้ว ว่าไหนบอกว่าไม่รับนะคะ
แล้วก็ออกมาการันตีด้วยนะคะว่าธุรกิจที่เขาทำอยู่ตอนนี้ค่ะ
สุจริตจริงนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปสวมออย
ไม่ได้ไปทำแบบเขาเรียกอะไรลักษณะเหมือนแชร์ลูกโซ่
แล้วคือเขาทำหลายคนด้วยไม่ได้ทำแค่คนเดียวนะคะ
ใช่นะคะจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
บริษัทของตูมก่อตั้งกันขึ้นมามันเริ่มด้วยกันสามคนนะครับ
แล้วก็เราทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง
ไม่มีอะไรที่แบบผิดหรือแปลกหรือว่าที่กฎหมายไม่อนุญาตเลย
ธุรกิจของตูมเนี่ยตูมร่วมกับหลายคนที่เป็นคนในวงการบันเทิงทั้งนั้นเลย
แต่ละคนก็แบบมีชื่อเสียงด้วยตุ้มก็กลัวว่าชื่อเขาจะมาเสีย
ตรงนี้ถึงให้ไม่ทำอะไรผิดก็เถอะแต่ว่าเวลามีคนมาคอมเมนต์เชิงลบ
เราก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างเราทำมันตรวจสอบได้
แล้วกว่าที่เราจะมียอดขายมหาศาลหรือว่ามีเป็นที่รู้จักระดับนี้ครับณวันนี้ครับ
มันต้องมีการตรวจสอบมาแล้วระดับหนึ่งด้วยก็ไปที่สคบเองเลยด้วยตัวเอง
ก็ไปเลยไปถามว่าธุรกิจที่ตูมทำอยู่นะวันนี้กับทุกคนเนี่ยมันผิดหรืออะไรหรือเปล่า
เล่าให้ฟังแล้วเขาก็บอกว่าจริงสคบยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรนะครับ
แต่แค่เขาบอกว่าสิ่งถ้าเกิดเป็นจริงอย่างที่มะตูมเล่าไม่ผิดกฎหมายเด็ดขาด
ยอมรับครับว่าเป็นความคิดณเวลานั้นจริงๆแล้วเราก็ใช้คำพูดไม่สุภาพขอโทษมากๆครับมันหยาบมากจริงในคลิปนั้นก็หลายคนก็มองว่าแบบกลืนน้ำลายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดลองไปย้อนดูจริงๆนะครับในคำพูดในคลิปก็คือตูมบอกว่าตูมจะไม่อยากรับรีวิวมั่วซั่วในความเป็นจริงแล้วอะถ้าเกิดย้อนดูมาตั้งแต่ตูมเข้าวงการมาตูมก็ไม่ได้รับรีวิวมั่วซั่วจริงๆนะคือตูมก็รับเฉพาะอันที่มันรู้สึกว่าเป็นของเพื่อน
ของพี่ที่มันน่าเชื่อถือหรือว่าเราได้ใช้จริงๆหรืออันไหนที่เราเป็นเจ้าของเองเราก็รีวิว ค่ะนะคะเรื่องนี้ก็สำคัญการทำธุรกิจนะคะก็ต้องมีคุณธรรมในจิตใจด้วยนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคเองนะคะหรือว่าดาราที่มารับการรีวิวอีกทีก็มันตรวจสอบค่อนข้างลำบากแต่ที่มะตูมทำเนี่ยคือเดินไปเลยไปถามนะคะว่า ไอ้ที่มีอย.ใช่ค่ะอืม อยู่ตรงเนี้ยมันเชื่อได้หรือเปล่านะคะซึ่งเขาก็เคลียร์ชัดเจนนะคะตรงนี้ค่ะ
ไม่เชื่อบางคนก็บอกว่าเชื่อนะคะเชื่อสิครับดาราเป็นคนของประชาชนสวยใสขนาดนั้นใครจะไม่เชื่อนะคะแต่ว่าสมัยนี้ก็เชื่อตัวเองดีกว่านะคะดิฉันว่านะคะกูบางทีเชื่อได้ไม่เชื่อก็ได้แต่ว่าเอาว่าพิจารณาหลักถ้าซื้อแบบสบายใจส่วนใหญ่ดิฉันซื้อในห้างสรรพสิทธิ์ค่ะ